ทีแรกผมก็เอ๊ะอะไรต้อมเสริมยนต์มายังไง

เช่าต้อมเสริมยนต์นั่งที่เดียวกับซาร่าเลย
คือทางทางบริษัทรถบัสต้อมเสริมยนต์เนี่ยเขาอธิบายแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีภาพขอภาพเมื่อวานนี้หน่อยตอนที่นักเตะลิเวอร์พูลมาถึงที่สุวรรณภูมิ ฮะ
แล้วเดินออกมาเนี่ยนี่เจอเก้นคล็อป

คือนักเตะเลี้ยวภูมาถึงเนี่ยสักเกือบสี่สิบคน
เขามาหลายเขามาหลายช่วงอะนะแต่เนี่ยคือนี่มีคันนี้แฟนบอลก็งง
เฮ้ย ทำทีแรกมีดราม่าว่าทำไมไม่เตรียมรถดีให้เขาแบบต้องมีสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
มันมีอยู่คันนึงนะคันสีแดงหรูแล้วคันนี้ทำไมอะ รถไม่พอเหรอ

คือทางต้อมเสริมยนต์เขาชี้แจงแล้ว

คือเขาเนี่ยเตรียมไว้หกคันที่เขาได้รับว่าจ้างมานะ

แบบรถโค้ชแบบรถมีสติ๊กเกอร์เรียก

แล้วอีกอีกสี่คันที่เป็นต้อมเสริมยนต์เนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับ
นี่เห็นไหมคันนั้นแบบคันนั้นความจริง
มันมีสองคันคันสีแดงอะถูกอ่า
ถ้าเป็นเมืองนอกอาจจะเป็นเหมือนฝั่งสีแดง
ต้อมเสริมยนต์เนี่ยคันแบบต้อมเสริมยนต์เนี่ยเขาเตรียมไว้สี่คันเพื่อเป็นคันสำรอง

หรือเจ้าหน้าที่อะไรที่แบบไม่เกี่ยวข้องก็ขึ้นแบบคันนี้ไป

พอเขาออกมาข้างหน้าปุ้งมันจะมีรถสีแดงคันหนึ่ง
มีบางส่วนเจ้าหน้าที่ทีมขึ้นไปแล้ว ครับ
เจอเก้นคลอปกับลูกทีมจะต้องไปขึ้นอีกคันหนึ่ง ที่เป็นคันสติ๊กเกอร์สีแดง ฮะ อืม
เจอเก้นคล็อปเดินมาปุ๊บเห็นแฟนบอลยืนรออยู่
เจอเก้นคล็อปก็เดินไปหา เพื่อไปแจกลายเซ็น ครับ โอเค
ซึ่งตรงนั้นน่ะมันข้างหลังมันคือต้อมเสริมยนต์
นี่เฮนเดอร์ซันมาติบใครมาเอ้า
นี่นายเรากำลังแจกลายเซ็นตรงนี้อยู่เราก็ขึ้นต้อมเสริมยนต์เลย

กินข้าวต้มเปล่าเนี่ย ขึ้นเต็มคันเลย
เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าแหมเห็นขึ้นไปแล้วแบบจับจองที่นั่งนะ

ครับผม แล้วขึ้นไปรอแบบนั่งเอกเขนกสบายแล้วจองที่นั่งกันหมด จะให้ขึ้นมายังไงพี่เชาวลง
บันไดลง ไม่ได้แล้วขึ้นแล้ว อ๋อคือเขาขึ้นผิดกันเอง ใช่
ขึ้นไปรอไงเจอเก้นคล็อปก็ยังแจกอยู่แล้วจะให้ยังไงให้ขึ้น

ลงมาจากต้อมก่อนลงมาจากต้อมก่อน ครับผม ขึ้นอีกคัน

ต้อมเสริม บ้านอ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้

คุณต้อมเนี่ยต้อมเสริมยนต์เนี่ย
เขาก็อยู่ในคันสีแดง

เขากะว่ามันต้องขึ้นคันนี้แน่
ใช้อภิษฎอยู่บนคันนี้เลย
ปรากฏไปอยู่กันต่อ
เรียบร้อยตัวเองจะลงมาไปขึ้นต้อมก็ไม่ได้แล้วด้วย

โหนี่วางหมากผิดอีกแล้ว
เจอนักฟุตบอลเต็ม เหนียวโอ้โหอยู่ในคันนั้นเลย
เราก็ต้องเดินคันที่ขึ้นรถที่สวยสมมุติเราเป็นคนดังหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใครจะไปคิดว่าขึ้นต้อมเสริมยนต์ล่ะ แล้วก็แปลกไหมขึ้นทั้งทีมอะ
ก็เขาก็เจอเก้นคล็อปเขาไปยืนแจกลายเซ็น

ขึ้นไปแล้วแล้วก็นักเตะก็นั่งแล้วนั่งจับจองอะไรกันหมดแล้ว
กลับโรงแรมแล้วก็ต่างกันแค่สติ๊กเกอร์ข้างนอก ข้างในก็เหมือนกัน

สีแดงอะเธอ ก็นี่ไงฮะ
เห็นไหมมีอยู่คันหนึ่งความมีเขาเตรียมไว้สองคันไง ใช่ไงแล้วสีแดง
นี่คือพี่ต้อมนั่งอยู่คนเดียวนะฮะ ไม่อีกอีกคันรู้ยังอีกคันหนึ่งสีแดงอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหลังสุด นั่งอยู่คนเดียวนะพี่ต้อม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา